แจ้งข่าวกับแฟนบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็จะมีการย้ายสนามในการแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกนะครับที่จะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียจากเดิมเนี่ย
ไปเตะกันที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
นัดนี้กลับมาเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานแล้วนะครับ
ก็ในแง่ของแฟนบอลเนี่ยก็น่าจะได้เพิ่มนะครับ
จาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะครับ
กลายเป็นเกือบ สี่หมื่น คนนะครับ
ความเคลื่อนไหวของการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบ
รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจีที่ไทยจะเปิดบ้าน
พบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ

จะแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานอีกครั้งนะครับ
ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบสองปีเสร็จ
หลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่
ใช้สนามราชมังคลากีฬาสถาน

เสมอกับมาเลเซียสองประตูต่อสอง
ทำให้ทีมชาติไทยตกรอบรองชนะเลิศ
ส่วนสถิติเกมล่าสุดที่ทีมชาติไทย
ลงแข่งขันกับอินโดนีเซีย
รอบแบ่งกลุ่มเกมนั้นนะครับ
ทีมชาติไทยเอาชนะไป สี่ ประตูต่อสองนะครับ

ช่วงต้นเราโดนทีมชาติอินโดนีเซีย

ถือเป็นเกมสำคัญที่น่าจะชี้ชะตา
ในการโอกาสเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ
เพราะว่าหลังจากจบเกมกับอินโดนีเซีย
ก็ยังมีสองเกมสำคัญไม่แพ้กันก็คือ
รวมทั้งเกมนัดปิดท้ายที่จะเจอกับมาเลเซียในบ้านนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามนะครับ
อีกหนึ่งทีมร่วมสายในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ

ขณะเดียวกันก็วางเป้าว่าทีมชาติเวียดนาม
ซึ่งทั้งสองรายการถือเป็นความหวังสำคัญ

ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่อินโดนีเซีย
รวมถึงฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายอีกด้วย
พร้อมกันนี้จะมีการผลักดันทีมชาติเวียดนาม

สุดท้ายของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ให้ได้
เป็นเป้าหมายระยะยาวนะครับ

ว่าการเตรียมทีมของเขาแล้วก็ของเราเป็นอย่างไรด้วย